ท่านผู้ชมครับต่อกันหน่อยนะฮะ
เรื่องของหมอปลามือปราบสัมภเวษีเมื่อวานนี้วันพระนะฮะ
คืนวันพระก็เลยบุกไปพิสูจน์นะครับ

ของผีแล้วก็เปรตที่วัดมะพร้าวสูงตำบลทุ่งโพ

เพราะว่าชาวบ้านบอกว่าเจอบ่อยเหลือเกินพระก็ยังเจอนะฮะ
เปรตแล้วก็ผีนะครับ มีอยู่ตามกำแพงวัดตามจุดตามโค้งตามถนนนะฮะ
มีจุดหนึ่งช่วงที่ไปช่วงค่ำเนี่ยนะฮะก็ไปเจอกลิ่นเน่าดูไปดูมาอ้าวซากกระดูกงูนะครับ
ผีก็ยังไม่เจอเปรตก็ยังไม่เจอจุดที่บอกว่าไปเจอผียายคืนผียายมาอารวาสแลบลิ้นปริ้นตาหลอกชาวบ้านอันนี้ก็ไม่เจอนะฮะ
เขาบอกว่าวันพระเนี่ยจะเจอกันบ่อยโดยเฉพาะคืนวันพระเมื่อคืนนี้เนี่ยหมอปลาบอกว่าช่วงค่ำกับ มืดเนี่ยยังไม่เจอ
เดี๋ยวหลังเที่ยงคืนเอาให้แน่ไปดูให้ชัดเลยดีกว่า ครับหลังเที่ยงคืนเมื่อคืนรายการเราจบก่อนไง ค่ะ
ใช่ไงเราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้รอดูวันนี้ก็คุณภาคภูมินั่นแหละไปบอกเขาให้ไปท้าพิสูจน์ผีกันอีกสักรอบหนึ่ง
คราวนี้หมอปลาไปหลังเที่ยงคืนจะได้ชุดภาพมาแบบนี้ค่ะ
ค่ะคุณจิรายุทธ์ทีมข่าวของเราก็อยู่กับหมอปลานะคะสำรวจทุกจุดเลยนะคะเที่ยงคืนก็มืดแบบนี้แหละค่ะ
โอ้โหนี่ค่ะ ก็ไล่ไป ข้างกำแพงวัดมะพร้าวสูง ที่บอกว่ามีคนเจอผีเปรตนะคะโอ้โห ครับ
จุดที่ตั้งศาลเจ้าพ่อขุนด่าน ทางโค้งใกล้ๆกับวัดที่คนบอกว่าเจอวิญญาณวิ่งตามรถแลบลิ้นปลิ้นตาหลอก
ไปทุกจุดนะคะนี่คือหลังเที่ยงคืนนะคะไล่ไปตามเส้นทางตรงนี้ค่ะ
ที่บอกว่าจะมีจุดที่ผีรอหลอกอยู่สามจุดหลักไปหมดนะคะที่สะพานที่มีคนเจอผี
ยายคืนยายมาโผล่มาหลอกคือทุกจุดที่หมอปลาเดินไปหลังเที่ยงคืนเนี่ย
ครับ ก็ไม่ได้มีอาการว่าสัมผัสถึงผูดผีปีศาจดวงวิญญาณอะไร ครับ
ก็ถึงขั้นบอกว่าเนี่ยอมเหล้าที่มีคนมาเส้นไหว้แล้วบ้วนทิ้งเหมือนกับให้ผีออกมา
ก็ไม่เจอ นี่ถ้าไม่มีแสงไฟจากทีมงานนะต้องบอกว่ามืดจริงนะ
ใช่ ค่ะ คือสิ่งที่เจอคือแบบนี้แบบนี้ค่ะ มืดตึ๊บ เลยนะดูดิ เนี่ยเนี่ย
แทนสายตาไปเนี่ยมืดเลยนะ คือความมืดกับเสียงหมาเห่าหมาหอน
ตกลงไม่เจอใช่ไหม หมอปลาบอกว่าคือเซนส์ของหมอปลาเนี่ยค่ะ
ถ้าผีมีจริงจะรับรู้ได้จะมีอาการอาเจียนอะไรแบบนี้นะคะ
แต่หมอปลาบอกว่าสบายใจได้ที่นี่ไม่มีผีแน่
คนที่เห็นเนี่ยอาจจะมโน หรือตาฝาดไปเองหมอปลาบอกอะค่ะ
ทีนี้ผมจะให้ข้อสังเกตว่า
ช่วยคนมาเนี่ยตกเกือบยี่สิบปี
เคยเจอกับคนที่เขาเจอผีจริงแล้วก็ผีไม่จริง
ถ้าคนที่เจอผีแบบ
พี่เขาโพสต์ว่าผีมาแลบลิ้นปิ้นตาเนี่ย
กล้ายืนยันนอนยัน
คนที่เห็นน่ะใครหัวโขน

ก็อาจจะเป็นเรื่องของเส้นทางมันมืดด้วยใช่ไหม
อ่ามีฟงมีไฟมาติดสักหน่อย

ใช่แต่ด้วยความที่มีสุนัขเยอะ
แล้วหมาเห่าหมาหอนมีจริงไงเสียง